ลูกทรพีอายุสามสิบเก้าปีก็รู้เรื่องแล้วนะ
ไปก่อเหตุใช้จอบทุบตีหัวพ่อบังเกิดกล้าวอายุเจ็ดสิบหกปี

หลังเกิดเหตุตำรวจสพธามกาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์นี้ลูกก็คือนายอาทิตย์ทาวิบูลอายุสามสิบเก้าปี
อาการคุ้มคลั่งค่ะใช้จอบทำร้ายร่างกายพ่อแท้ของตัวเอง
พ่ออายุเจ็ดสิบหกแล้วชื่อว่านายเท่งท้าวิบูลย์
จุดเกิดเหตุเนี่ยบ้านหลังนี้คุณผู้ชม
เลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับสิบ หมู่เจ็ด ตำบลท่าเสา อำเภอท่ามะกา

นายอาทิตย์พอเห็นตำรวจนะคะ
ก็เลยวิ่งถือจอบวิ่งเข้าหามาเลย
ก่อนที่ตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะมาพร้อมกับอาวุธครบมือเลยนะ

อาวุธที่ใช้สำหรับปราบจราจนนะคะ
สยบความคลั่งของพ่อหนุ่มรายนี้
มาใช้เวลาสักประมาณร่วมกว่าหนึ่งชั่วโมงที่สุดแล้ว
ก็สามารถควบคุมตัวแล้วก็สยบความคลั่งของนายอาทิตย์ไว้ได้
ชาวบ้านเองก็มาดูกันแบบนี้ค่ะ
จากนั้นตำรวจก็ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ
ไปพบนายเท่งนอนเสียชีวิตนอนจมกองเลือด
ที่ศีรษะเป็นแผลชะกันหลายจุด
เมื่อชนะสูตรพลิกศพแล้วเบื้องต้นกู้ภัยได้มีการนำร่าง
ส่งไปที่โรงพยาบาลมกา
แล้วก็เดี๋ยวจะมอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนตัวนายอาทิตย์ผู้ต้องหาเนี่ยโอ้พูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยคุมตัวไปที่โรงพักนะคะ
เดี๋ยวต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะ